จังหวัดลบบุรีเลยดีกว่าเขาบอกว่ามีเรื่องแปลกเรื่องฮือฮา
ทั้งพระทั้งคนตกใจไปตามตามกัน
เอาเรื่องอะไรไปดูเลยค่ะ ครับ
ช้าๆครับช้าๆครับ เดินเล่นชายหาด แม่น้ำบางขามนะ

ตรงนี้น่าจะเป็นพระเก่าแก่ด้วยนะ เป็นทองเหลือง ปรางมารวิชัย
นี่แหละค่ะต้นเหตุแห่งความฮือฮา องค์ใหญ่และองค์สมบูรณ์ด้วยนะฮะ
ใช่นี่คือริมแม่น้ำบางขามหน้าวัดคุ้งท่าเหล่าในตำบลบางพึ่ง
อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรีมีน้องคนนึงมากับผู้ปกครองนะคะ
เก้าโมงเช้าของวันที่เจ็ดธันวาคมมาเดินเล่นริมแม่น้ำ
แล้วก็เห็นเอ๊ะมันมีอะไรใหญ่เหมือนมันลอยตุ้มปุ้ยตุ้มปุ้ยอยู่บนแม่น้ำอะ
ก็เลยไปบอกพ่อพ่อนั่นอะไรอะพ่อก็เดินมาดูมันเหมือนฐานพระฮะ
ก็เลยไปเรียกเจ้าหน้าที่แล้วก็ไปเรียกทางวัดให้มาดู
สุดท้ายเป็นพระพุทธรูปจริงก็เลยมีการอัญเชิญขึ้นจากน้ำแบบนี้นะคะ
พระมหาสุทธิศักดิ์หรือว่าหลวงหนุ่ยเจ้าอาวาสวัดคุ้งท่าเลาพร้อมกับชาวบ้านเนี่ย
เชิญพระพุทธรูปขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ทำพิธีส่งน้ำทำความสะอาดพระพุทธรูป
จังหวะทำความสะอาดนี่แหละค่ะที่ฐานพระมีตัวเลขอยู่คุณ ครับ
ฮะ จัดให้หน่อย อ้าว มีตัวเลขอยู่ที่ฐานพระ ดิฉันบอกไม่ได้ ครับ

สองห้าสามศูนย์ สองห้าสามศูนย์ สำริดผสมเนี่ยอันนี้เป็นสำริด
สีแดงๆเนี่ยใช่ มีชื่อด้วยนะมีชื่อคนไหม สองห้าสามศูนย์ สองห้าสามศูนย์
ไหนดูสิมีชื่อป่ะ มีชื่อมีชื่อ
ครับมีชื่อ ต้องเอาถ่ายแล้วก็ขยายในกล้อง มีชื่อ
แล้วจะเห็นนะ ขัดใหม่นะ เหรอชีวิตจะสุขเสมอใช่ไหม
โอ้โหชาวบ้านบอกเสียงดังฟังชัดเลยฮะ
เจ้าอาวาสวัดคุ้งท่าเหล่าก็ตั้งชื่อพระพุทธรูป
ปางมารวิชัยที่พบนี้ว่าหลวงพ่อบางขามสุขเสมอค่ะ
ชาวบ้านเขาก็เอาตัวเลขเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะ
ไปซื้อลอตเตอรี่เสียงโชคกันเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็โพสต์กันในเฟซบุ๊กส่งต่อโชคลาภกัน
โอ้จะจะแบบนี้ใครใครเอาสองตัวเลือกสองตัว
ใครเอาสี่ตัวก็เลือกไปเลยสี่ตัวเน้นนะคะ

หลายคนก็หลั่งไหลมาวัดคุ้งท่าเหล่า
กราบไหว้ขอโชคลาภจากหลวงพ่อบางขามสุขเสมอกันแน่นวัดเลย